ท่านผู้ชมครับที่สุรินเนี่ยมีชาวบ้านนะเขาบอกเขาภาวะเหลือเกินนะครับ
ไม่รู้ใครมาเล่นศัยศาสตร์มนต์ดำมนต์เขมรกับบ้านเขาหรือเปล่า
นี่ฮะเอาคุณสัยเนี่ยมาวางที่หน้าบ้าน ที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นเศษกระดูก ค่ะ
เขียนชื่อผู้หญิงเจ้าของบ้านนะครับ ซึ่งเขาตั้งท้องอยู่แปดเดือน
โอ้โหแล้วคนตั้งท้อง เขาบอกเขาก็กลัวสิครับท่านผู้ชมครับ
เนี่ยฮะเขียนชื่อเอาไว้นะครับมัดสายสินโยงประตูเอาไว้
นี่บอกเดี๋ยวต้องเตรียมเชิญอาจารย์มาทำพิธีถอนคุณสัยหน่อยแล้วนะครับ
บ้านหลังนี้อยู่ที่พื้นที่บ้านไพรพยักษ์อำเภอเทพรักษาอำเภอตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ
เราได้คุยกับ คุณอิทธิชัย กับ นางสาวสุยานีนะครับ
เป็นสองสามีภรรยานะฮะอายุเพิ่งยี่สิบหกกับยี่สิบห้านะครับ
ทั้งสองคนเนี่ยก็พาไปดูจุดที่เจอชุดเครื่องทำคุณสัย
ที่มาตั้งเอาไว้ที่ผนังใกล้ขอบประตูหน้าบ้านถูกมัดรวมกันด้วยสายสิน
ลักษณะแบบนี้เขาบอกเนี่ยวางไว้ตรงเนี้ย ที่ท่านผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้นะฮะในภาพเนี่ยเขาบอกวางไว้ตรงนี้นี่ฮะ เนี่ย
วางอย่างนี้เลย คือเป็นบ้านใครเนี่ยเปิดมาเจอเนี่ยทำยังไงอย่างนี้ เขียนชื่อเจ้าของบ้านด้วย
ลักษณะที่เห็นเนี่ยเป็นกระดูกขนาดเล็กนะครับสองชิ้นด้วยกันก็ไม่รู้ว่ากระดูกคนกระดูกสัตว์อะไรยังไงนะ
เขียนชื่อปลานะมีสัญลักษณ์บวกอยู่ข้างชื่อ เป็นชื่อเล่นของคุณสุยานีเขาซึ่งตั้งท้องเนี่ยแปดเดือนใกล้คลอดแล้วนะครับ
ท่านผู้ชมครับมีเบอร์โทรศัพท์ใส่หมายเลขเอาไว้ด้วยมีคำว่าอาจารย์กองเพราด้วยนะ ถูกมัดด้วยสายสิญจน์ โยงสายสิญจน์ไปที่ประตูบ้านอีก
ลองกดโทรศัพท์ไปเบอร์นี้ ตามที่เขาเขียนไว้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ ปรากฏว่า ไม่สามารถติดต่อหมายเลขนี้ได้
ก็เลยไม่รู้ว่าหมายเลขที่เขียนเนี่ยเป็นเบอร์จริงเบอร์ไม่จริงอะไรยังไงนะครับ คุณอิทธิชัยเนี่ยบอกว่าเช้าที่ผ่านมาประมาณหกโมงครึ่งออกมาแต่เช้า
ออกมาจากบ้านก็เจอเลยนะครับตกใจว่าใครเอาอะไรมาวางไว้ไปบอกครอบครัวญาติพี่น้อง ก็มองว่าสงสัยเป็นเรื่องทำคุณสัยแน่นอน
เพราะว่าที่บ้านเนี่ยเมียท้องแก่ใกล้คลอดด้วยนะฮะโทรไปหาอาจารย์นะเขาบอกเขามีอาจารย์ชื่ออาจารย์เป่า เป็นอาจารย์ทางด้านคุณไสยให้มาทำพิธีถอนให้หน่อย ค่ะ
แต่อาจารย์บอกโอ้โหอาจารย์ยังไม่ว่าง สวยทีนี้ยิ่งกลุ้มใหญ่เลยอาจารย์ยังไม่ว่าง
เลยต้องเอาต้นว่านไพรเนี่ยมาตีให้สายสินเนี่ยหลุดแล้วเอากระมังมาครอบเอาไว้ก่อนเอาว่านไพรเนี่ยทับอีกทีนึง
ตามคำแนะนำของอาจารย์เพราะว่าต้องรออาจารย์มาทำพิธีให้
แกก็บอกว่าให้ผมเกะผมก็เกะมาแล้วก็เจอแบบนี้นะครับ มี มีกระดูกอยู่ข้างในครับ แกะไปปุ๊บ ก็เห็นกระดาษ
แล้วก็เขียนชื่อปลา ไม่เคยเจอครับตั้งแต่เกิดมา เคยเจอไหมแบบนี้
ตั้งแต่มาอยู่นี่ด้วยเลย ตั้งแต่มาอยู่นี่ ใช่ครับ คิดว่าเขาทำคุณไสย แล้วคิดว่าเขาทำอะไรเนี่ยคุณไสยบอก

อะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนเขาระบุเจาะจงหาเราเลย แต่ช่วงที่อาจารย์
เปล่าเขายังไม่ว่างเขายังไม่มาให้เนี่ยที่บ้านเขาเลยโทรไปหา
หลวงพ่อนะครับหลวงพ่อที่วัดบ้านลันแต้ในพื้นที่นะฮะหลวง
พ่อดำ ท่านบอกเอางี้จุดทูบห้าดอกสาบแช่งกลับคืนคนที่
ทำแล้วก็ปัสสาวะใส่ด้วยนะไอ้ชุดเนี้ยนะที่คนเอามาทำเนี่ยแล้วโยน
ก็มีป้านะคุณป้าของคุณสุยานีที่เขาตั้งท้องในเจ้าของบ้าน
บอกไม่เคยเจอแบบนี้เหมือนกันกลัวมากนะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ตอนนี้ยังตามหาไม่เจอว่าใครมาทำ ใครมือบอลมาเล่นอย่างนี้เนี่ยใช่ไหม